คุณผู้ชมไปงมหาของหน่อย
แหวนทองหนึ่งสลึง
วงไม่ใหญ่ วงนิดเดียวครับ
ผู้หญิงคนนี้ทำตกลงไปในไหนรู้ไหม
ทะเลสาบสงขลาครับ

กลางคืนด้วยมืดตึ๊บแบบนี้

เก่งที่สุดในโลกแล้วผมบอกเลย
ตกไปในทะเลสาบสงขามืดแหวนทองสลึงเดียวเนี่ยคุณผู้ชม

โอ้โหนี่ภารกิจเหลือเชื่อเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าปัจจัยมันไม่เอื้อเลย
ขุ่นตอนกลางคืนแล้วทะเลก็กว้างทะเลสาบ

วงเท่านี้คือคือไม่ได้บูลลี่เรื่องแหวนนะ
แต่จะเปรียบเทียบว่าแหวนมันวงเล็กมาก

จะไปรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนอาจจะชี้ได้ว่าอยู่บริเวณนี้
เนี่ยครับโอ้โหกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
นายสำริทชูกลิ่นหัวหน้าอาสากู้ภัยพัทธลุง
นำกำลังแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็นักประดาน้ำ
ออกไปปฏิบัติการช่วยงมแหวนทอง
ของนางสาวมะลิสาคงแก้วอายุสามสิบสองปี

ขอความช่วยเหลือมาคือเธอทำแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึง
หลุดจากนิ้วหล่นลงไปในทะเลสาบสงขลานะครับ
บริเวณหาดแสนสุกลำปำอำเภอเมืองพัทธลุง
ซึ่งช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันอยู่เมื่อวาน
รถกระบะก็จมลงไปพัทธรุงจำได้
ทำให้ระดับน้ำในทะเลสาบก็สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วสีขุ่นเข้ม
นะไหนจะมีคลื่นอีกอย่างไรก็ตามการค้นหา
สามสิบนาทีกู้ภัยเอาแหวนขึ้นมาได้ครับ
โอ้โหพี่เก่งจริงๆฮะ เป็นหินครับตรงนี้เป็นหินหมดเลย แล้วก็ออกนอกไปฝั่งนี้ก็ประมาณ
คุณมาริสาดีใจมากยกมือไหว้นี่ครับพี่มาริสาฮะ

เราเราอาจจะสิ้นหวังไปแล้วว่าโอ้โหสงสัยหายากแน่
ใช่แล้วแหวนวงนี้มันมีค่าต่อจิตใจ

คือเธอขอบคุณเจ้าหน้าที่ก่อนบอกว่าก่อนหน้านี้ทำใจแล้วนะ
แล้ว แม่หาแหวนในทะเลสาบเธอยังเปรียบเทียบเองเลย

แต่เธอก็เชื่อในความสามารถของทีมกู้ภัย
ก็ตัดสินใจโทรขอความช่วยเหลือ

เธอเล่าบอกว่าเธอเนี่ยแหวนรู้สึกว่ามันคับนิ้วนะรัดนิ้วก็พยายามจะถอดเก็บ

คุณผู้ชมรู้สึกเสียดายแหวนวงนี้มากเพราะเพิ่งซื้อ
ที่ผมบอกมีค่าต่อจิตใจคือเธอเก็บตังค์ด้วยน้ำพักน้ำแรงเธอซื้อมาไง
ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยเธอดีใจมากที่ได้แหวนวงนี้คืนมา
นี่พี่สารี่แฟนรายการข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่าเยี่ยมมากเลย
ไม่น่าจะเจอใช่ครับพี่แต่ก็เจอฮะ
ชมกู้ภัยนะคะแล้วดีใจด้วยที่ได้แหวนคืน